หลายคนโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
อาจจะเป็นกังวลว่าเช้าวันพรุ่งนี้จะต้องเจอกับสถานการณ์เหมือนวันนี้หรือไม่
โดยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และปริมณฑลก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้เตือนประชาชนนะครับให้เตรียมรับมือ
ฝนที่จะตกลงมาไปถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
แต่ก็มีข่าวดีนะครับว่าจะไม่หนักเท่าเมื่อคืน
ส่วนพื้นที่ภาคใต้และภาคอีสานของไทยก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้น
วัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับไทยรัฐทีวีนะครับว่า
หลังจากนี้คาดการณ์ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รสุมฤดูฝนและกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้น
ส่งผลให้ในส่วนของภาคใต้กับภาคตะวันออกมีฝนตกเพิ่มขึ้น
ว่าในช่วงปลายสัปดาห์จะมีห่อมความกดอากาศต่ำพัดขึ้น
บริเวณทะเลจีนใต้ไปทางอ่าวตังเกีย

แต่ว่าหลังจากนั้นเมื่อห่อมความกดอากาศต่ำพัดขึ้
ประเทศเวียดนามจะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย

แต่ว่าปริมาณน้ำฝนจะน้อยกว่าเมื่อวานที่ผ่านมา
สถานการณ์ฝนเมื่อประมาณ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมา

พื้นที่เขตน้องแข็มบางแคร์ภาษีเจริญบางซื่อ
ดุสิตพระนครจตุจักรดินแดงพญาไทยลาดพร้าว
วังทองหลางแนวโน้มคงที่
ส่วนหน้าสารตลิ่งชันเขตตลิ่งชันมีน้ำท่วมขัง
รอการระบายสูง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ระยะทาง สองร้อย เมตร และยังมีฝนตกหนาเม็ดลงมาเพิ่ม
วันนี้เจ้าหน้าที่เร่งเดินเครื่องสูบน้ำออกจากพื้นที่ครับ